ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ต้องอาบน้ำมนต์ใช่ไหม
แต่เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะการอาบน้ำมนต์ที่สำนักนี้
คืออาจารย์เทน้ำผ่านเท้าตัวเองก่อนนะ
แล้วให้น้ำมันไหลเข้าปากเข้าหน้า

ดราม่าไม่ดราม่าดูค่ะ

อาจารย์แบบเหมือนกับแบบเออเหยียบที่หลังอยู่ตลอดหรือเปล่า

สำนักวิมานศูนย์อาจารย์ขุนกวีศรีสยามนี่แหละที่ราชบุรีค่ะ
นี่เป็นพิธีนะอาบน้ำมนต์แต่เอ๊ะการอาบน้ำมนต์ของที่นี่แปลกเนาะ
เพราะว่ารถน้ำผ่านเท้าของอาจารย์ขุนกวีก่อนเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องฟังนะ
เพราะเราไปถามไปถามขุนกวีมาด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วทำไมต้องทำพิธีแบบนี้แล้วน้ำมันก็ไหลเข้าหน้าเข้าปากของผู้หญิงคนนี้
มาร่วมพิธีใช่ไหมคะเธอกรีดร้องไม่ใช่แค่นั้นไง
มีช็อตเหยียบแบบเหยียบท้องราดน้ำไปอีกแล้วก็เหยียบหลังเหยียบไหล่แบบนี้
ที่บอกว่าเป็นประเด็นดราม่าคนวิพากษ์วิจารณ์สิเพราะว่าเท้าคือของต่ำถูกไหม
แล้วเราก็เลยไปถามขุนกวีเหมือนกันค่ะอาจารย์ขุนกวีเปิดเผยภายหลังนะ
บอกว่า พฤติกรรมที่เห็นเนี่ยมันคือการไล่สิ่งชั่วร้าย
สำนักเนี่ยจัดขึ้นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสริมความเป็นสิริมงคลก็เลยถามอาจารย์ขุนกวีไงบอกว่าอ้าวแล้วทำไมถึงใช้วิธีการแบบนี้คืออาจารย์ขุนกวีบอกว่าช่วงที่อาบน้ำมนต์เนี่ยหลายคนมีอาการองค์ลง
ทีนี้ก็เลยต้องร่ายคาถาต้องใช้มีดหมอปัดเป่าไล่วิญญาณร้าย
เราก็เลยบอกว่าเอ๊ะไม่กลัวดราม่าเหรอคะอาจารย์
เท้ามันคือของต่ำนะแล้วหน้าหัวคือของสูง

กลัวจะได้ยินไม่ชัดบอกคุณผู้ชมละกัน
คือเวลาโดนของอะไรที่มันสิ่งร่างมันคือของต่ำถูกไหม
เพราะฉะนั้นการจะไล่ของต่ำก็ต้องใช้ของต่ำอย่างเท้านี่แหละ
มาไล่ออกไป เขาบอกแบบนี้ค่ะคุณ

ไปถามผู้หญิงที่อยู่ในคลิปหน่อยดีกว่า

นี่นี่โอ้โห ดิฉันอยากรู้เหลือเกิน

ป้าเนี่ยที่มาร่วมพิธีเนี่ยป้ายืนยันเลยนะ
ทุกอย่างเนี่ยป้ารู้สึกตัวตลอดเลย

ป้าป้ามาครั้งนี้ครั้งแรกหรือเปล่า
ไม่ใช่เหรอหนูเอ้ยป้ามาที่เนี่ยหกรอบแล้ว
คือถ้าเกิดใครไม่เป็นป้านะไม่โดนแบบป้านะ

คือก็นี่ไงป้าบอกว่าป้าก็โดนของต่ำเข้ามาไง
แล้วอีกอย่างหนึ่งป้าบอกเลยป้าไม่ได้เป็นหน้าม้า
บางคนบอกว่าเออเนี่ยอาบน้ำมนต์แล้วจะสบายตัวจะโล่ง
ก็รู้สึกแบบนั้นป้าเชื่อไงว่าจะเสริมความเป็นสิริมงคล
อะไรที่มันเลวจะออกไปอะไรที่มันร้ายจะออกไป
แล้วหลังจากนี้ป้าจะมีแต่เรื่องดีเข้ามา
ป้าทำมาต่อเนื่องแล้ว เออ แล้วคุณรู้ ย้ำอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชม
แล้วคุณป้าตอนให้สัมภาษณ์นักข่าวจริงระหว่างพูดไปในระหว่างนั้น
มีทำท่าแบบเหมือนจะร้องไห้เหมือนผอืดผอมออก
ตาคุณป้าเขาดูแบบล็อกแรกต้องแรกนิดนึ
นี่แหละความเชื่อของคนเราไม่ก้าวล่วงนะคะ